ตอนนี้เรียกแฟนได้เต็มปากแล้วนะคะไม่ใช่ดิฉันค่ะ
ต้นหอมสกุลตลานะจะบอกเลยว่ากลับมาคัมแบ็คครั้งนี้
ชีวิตดีเริ่มต้นอีกแล้วจ้าดิฉันไม่อยาก

ไม่ใช่เขาบอกตอนนี้เขากลับมาเรียกซานประชากร

หลังจากที่ตามง้อขอโอกาสจากหวานใจรุ่นน้องไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะ

หลังจากได้ปรับความเข้าอกเข้าใจกัน
พร้อมกับขอบคุณหนุ่มสันออกสื่อด้วย
ที่ให้โอกาสทำความรักครั้งนี้ให้มันดีขึ้น

ส่วนประเด็นที่ถูกมองว่าทั้งคู่เป็นคู่รักที่สร้างกระแส

ตอนนี้ก็คือกลับมาคืนดีกันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนอะ ใช่ค่ะ

ทุกอย่างก็ให้เวลามันทีนี้
พอพอมันผ่านสเต็ปของการละหองระแหง
ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงของการแบบค่อยเดินแล้ว
เป็นศึกษาอีกสเต็ปหนึ่งแล้วซึ่ง
ซึ่งก็คิดว่าน่าจะรอดอะ
ก็รู้สึกดีว่าอย่างน้อยเราก็คว้าลูกโป่ง
ที่มันเคยลอยจะหลุดมือกำเชือกไว้ได้แล้ว

ที่เหลือคือทำยังไงให้ลูกโป่งนี้มันอยู่เหมือนเดิม

เป็นดาราที่ไม่ปิดเรื่องส่วนตัว
ฉะนั้นทุกเรื่องส่วนตัวจึงมีกระแสออกไปเรื่อย

ถ้าหอมนั่งแคร์ทุกคนหอมไม่เป็นอันทำอะไรพอดี
แล้วก็หอมไม่ห้ามความคิดคนที่บอกว่า

คือด้วยความที่หอมมันไม่แคร์อยู่แล้ว
ฉันชอบนะแม้ว่าลูกโป่งจะหลุดลอยไปแล้วแต่คว้าเชือกทัน นี่ไงมีความเปรียบเทียบอีกคุณกับความรักครั้งนี้แต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้ก็จับไว้ให้แน่นๆแล้วกันคุณความรักนะคะ เออ อืมเออ ก็อาจจะไม่ใช่สร้างกระแสหรอกเพราะว่ามันก็เป็นชีวิตความรักของคนเราปกตินั่นแหละนะเออค่ะ ส่วนอะนะจะให้กำลังใจกันต่อไปสำเออ เออนะ คะเป็นบท เรียนนะจ๊ะครั้ง หน้าไม่ทะเลาะกันแล้วนะจ๊ะ อาขอ happy แบบนี้ตลอดไป มันก็ ต้องมีรักมีเลิกบ้างแหละ เออ ทุกคู่ละของแห่งปกติ หรับ